ที่บอกว่ายืนหนึ่งในใจเนี่ยยืนหนึ่งจริงนะคะ

ไปเฝ้าพี่เสกเตะฟุตบอล
คุณผู้ชมคือเรียกได้ว่าไม่ห่างกายกันเลยทีเดียว

ก็เลยคว้าตัวมาอัปเดตถึงอาการป่วยด้วยโรคซึมเศร้าของพี่เสก
ซึ่งพี่การบอกนะคะว่าตอนนี้ไปหาหมอทุกเดือน
และให้รับงานอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้น
ซึ่งจริงอาการป่วยของพี่เสกเนี่ยดีขึ้นตามลำดับนะ
เรื่องที่เคยคิดสั้นฆ่าตัวตายก็น้อยลงแล้วค่ะ
ส่วนเรื่องคดีหมินประมาทกับคู่กรณีอีฟอภิษยาที่ยังเหลืออยู่
ก็ขอต่อสู้ตามกระบวนการทางกฎหมาย
โดยจะมีนัดขึ้นศาลอีกทีในเดือนพฤศจิกายน
เรียกได้ว่าวิ่งรอกขึ้นศาลจนพี่การได้ฉายา
มิสสารอาญากันเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าแฮปปี้ดีไม่มีกังวลใดจ้า
ขอลดโทษเหมือนกัน เออพี่การนี่ถือว่าเป็นคนที่แบบว่าชิลมากนะกับการใช้ชีวิตเนาะอะไร
ก็ไม่เครียดเลยอะ ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันเครียดอะไรขึ้นมาฉันจะดูพี่การเป็นตัวอย่างนะ
เขาชิลกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นลอยตัวเหนือความดราม่าทั้งหมดทั้งมวลนะจ๊ะ